วันนี้คุณผู้ชมครับศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่ระวันนะครับ
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา
ก็โพสต์ข้อความนะฮะเรื่องของโรคไหลตายครับ
โดยระบุว่า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนายแพทย์กุลวีเนตรมณีนะฮะ
แล้วก็คณะเนี่ยได้มีการทำการศึกษาผู้ป่วยไทยจำนวน ยี่สิบเจ็ด คนครับ
ที่รอดชีวิตจากอาการซึ่งเข้าได้กับภาวะไหลตาย

พบว่า สิบหก ใน ยี่สิบเจ็ด คนก็คือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ย
มีคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ปัจจุบันเชื่อว่าภาวะดังกล่าวครับ อืม
เป็นภาวะที่ทำให้มีผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่นอนหลับโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
การเสียชีวิตเกิดจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะก็คือ
ภาวะหัวใจห้องล่างเนี่ยจะเต้นระรัวพลิ้ว
พบได้ในทุกภาคนะฮะของประเทศโดยเฉพาะภาคอีสานและภาคเหนือ
ผู้ป่วยจำนวนมากนะครับมีประวัติของภาวะนี้ในบุคคลในครอบครัว
ทำให้บ่งชี้ได้นะครับว่าพันธุกรรมเป็นสาเหตุที่สำคัญหนึ่งของโรคนี้นะฮะ
โดยการศึกษาพฤติกรรมของโรคไหลตายนะครับในผู้ป่วย สองร้อยสามสิบเก้า คน
และกลุ่มควบคุมนะฮะทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ
ก็มีการถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ทั้งหมด
ที่พบได้ค่อนข้างจะบ่อยในประชากรไทยหนึ่งในสองร้อยคนครับ
แต่ไม่ใช่ทุกคนนะฮะที่จะมีการกลายพันธุ์นี้แล้วก็จะเป็นโรคไหลตาย อืม
ประมาณนี้แหละก็คือคำคำที่ท่านส่งลงมามันยากไปหน่อย

การการแพทย์แต่จริงเอาง่ายคือง่ายแล้วเอาง่ายพูดง่ายคือมีกรรมพันธุ์มาเกี่ยวข้องแหละ
สามารถเป็นได้กรรมพันธุ์ก็เป็นได้
ก็คือสามารถถ้าเกิดว่ายังไงไปตรวจร่างกาย
คือสามารถตรวจเจอได้จากเรื่องของตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจบางทีก็

แต่ว่าจริงแล้ว
ไปกินละวันนี้รู้สึกนักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วทุกอย่างปกติหมดเลย

แต่อันนี้ที่เขาบอกพูดจริงๆคือมันเป็นหนึ่งเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้ เพราะฉะนั้นน้องก็เองเขาก็แบบว่าหรือน้องอาจจะหยุดเออชกเออหยุดหยุดหยุดเตะบอลไปสองเดือนแล้วเพิ่งกลับมาเตะบอล ครั้งแรก สองสอง ปีใช่ไหม แล้วเพิ่งกลับ มาเตะบอลครั้งแรกแล้ว แบบหัวใจมันเต้นผิดหรือ ครับ สองปี อ่าใช่ ถูก อือฮึน้ำ น้ำ
ที่ประเทศไทยทำนะเคว้งตอนนั้นแกรมมี่เป็นคนทำนึกออกไหมฮะนั่นแหละน้องเขาได้เป็นคนเป็นเป็นพระเอกคนแรกที่แบบว่ามาเล่นของ Netflix เลยแล้วรู้สึกว่าเขากำลังจะมี Netflix
อีกเรื่องหนึ่งกับยาย่า สิบสามหมูป่า สิบสามหมูป่า ยาย่าจะมารับเชิญ นะฮะเล่นเป็นโค้ชด้วยนะสิบสามหมูป่า ก็คือบทเด่นเลยอะ
แล้วเขาก็ไปอยู่กับช่องสามอยู่กับพี่อยู่กับบอร์ดแคส
นะฮะแล้วก็ไปเตะบอลกับพี่แท่งด้วยนะเขาอยู่แมงปอล้อขึ้น
เมื่อกี้เมื่อกี้พอดูภาพเมื่อกี้ผมพูดถึงสิบสามหมูป่า
ตอนแรกผมมองไปผมคิดว่าเป็นเรื่องของสิบสามหมูป่านะ อันนี้ไม่ใช่เคว้ง
ใช่แต่ว่าดูดิข้างหลังมันเป็นเหมือนรูปหมูอะ นั่นน่ะ
ข้างซ้ายเห็นป่ะ เหมือนรูปหมูเลย ใช่ใช่ตรงเขาอะ
ซ้ายมือนะอ่า พอเริ่มมองไปโอ้เป็นเคว้งเว้ยตอนแรก
ภาพนี้สิบสามหมูป่าหรือทำไม เนี่ย เออซึ่งวันที่น้องเสียชีวิตเนี่ย อืม
อย่างที่ทราบกันดีนะว่า น้องไปเล่นฟุตบอล
เสร็จปุ๊บก็กลับไปพักที่คอนโดของน้องแถวลาดพร้าว
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยนัดคุณแม่เอาไว้ นะฮะ
แล้วก็ไม่ได้ไปตามนัดคุณแม่ก็ไปทำงาน
แล้วก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมน้องหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยไปที่คอนโดของน้องปรากฏน้องหลับแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
คุณแม่ก็เลยเรียกตำรวจมาแล้วก็มีแพทย์มาด้วย
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยแพทย์มาถึงสองทุ่มก็ชันสูตร
สองทุ่มเนี่ยแพทย์บอกเลยบอกว่าน้องเนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสิบหกชั่วโมง ประมาณตีสี่ถ้าย้อนกลับไป ตั้งแต่ตีสี่
หล่อเนอะ หล่อเลยอะกำลังแบบว่าขึ้นแท่นเป็นพระเอกเลยล่ะ หล่อ
ใช่นะฮะเบนเจอร์เพศยี่สิบห้าพอดีปี ข่าวใส่ไข่